ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ
สามสิบมกราคมมีเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทมนะฮะ
หลักสี่จตุจักรจตุจักรมีสามแขวงลาดยาวเสนานิคมแล้วก็จันเกษมนะครับ
วันนี้เนี่ยแต่ละพักเขาก็มีการปราศัยหาเสียงครั้งใหญ่กันนะฮะ
เพราะพรุ่งนี้จะเดินหน้าหาเสียงกันได้แค่หกโมงเย็น
นี่ดูวันนี้หน่อยนะครับว่าความพร้อมเป็นอย่างไรนะครับ

นี่พักพลังประชารัฐนะฮะเจ้าของพื้นที่เก่า
วันนี้หัวหน้าพักพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
นำผู้บริหารลงพื้นที่พบปะผู้สูงอายุ
เพื่อหาเสียงช่วยนางสลันรัฐเจนจาคะหรือว่ามาดามหลี

นี่ภรรยาของนายศิระเจนจาคะอดีตสสในพื้นที่นะฮะ
ที่สารลำนูนมีคำวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติ

ผลเอกประวิทย์ระบุว่ารัฐบาลมีโครงการต่าง
หลายอย่างมีระบบสาธารณสุขที่ดีทำให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกช่วงอายุอยู่ดีกินดีขึ้นได้อย่างแน่นอน
แล้วนโยบายของพักก็จะสนับสนุนโครงการผู้สูงอายุเป็นอันดับแรกด้วย
อย่างเช่นการปรับเงินดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะผมก็ เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว อาจจะอายุอายุมากกว่าพวกท่านหรือน้อยกว่าพวกท่านก็นิดหน่อยนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้
โครงการผู้สูงอายุนั้น มีทั่วไปแล้วก็ สังคม
ผู้สูงอายุก็เกิดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกเรานั้น
นี่พักพลังประชารัฐนะฮะหัวหน้าพักบอกว่ามั่นใจว่า
จะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้ เชื่อว่ามาดามหลีจะคว้าชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ
เอาไปดูบรรยากาศเวทีปราศัยใหญ่ของทางพักเพื่อไทยนะครับ
นายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย
นี่เปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่สวนสาธารณะชุมชนเคหะทุ่งสองห้อง
นี่ฮะบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักทีเดียวนะครับ
มีป้ายข้อความแบกสุรชาติเข้าสภาด้วย ค่ะ
ก็มีกรรมการบริหารพักสอสอของพักมาช่วยอภิปรายกันในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ
เรื่องของการเมืองต่างนะครับนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
หัวหน้าพักก็มาปราศัยช่วยเหลือนายสุรชาติผู้สมัครของพักด้วย
บอกว่าจะเป็นการกู้ศักดิ์ศรีของพักเพื่อไทยคืนมา
ครั้งที่แล้วเนี่ยเลือกตั้งใหญ่แพ้ไปอย่างหุดหวิดนะครับ
ขณะที่นายสุรชาติบอกว่า สิบเจ็ด ปีบนถนนการเมืองทำงานมาอย่างทุ่มเทตลอด
เพราะฉะนั้น สามสิบ มกราคมที่จะถึงนี้วันเลือกตั้งซ่อม
ถือว่าเป็นวันกำหนดชะตาบนถนนสายการเมืองของเขาอีกครั้งหนึ่ง
พักก้าวไกลนะครับนี่ส่ง คุณเพชร กรุณพลเทียนสุวรรณลงสมัครนะฮะ
นี่ดารานักแสดงชื่อดังวันนี้เข้าสู่ถนน
การเมืองวันนี้จัดเวทีปราศัยใหญ่เหมือนกัน
มีนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพัก
แล้วก็สอสอของพักมาช่วยปราศัยหาเสียง
หลังจากที่วันนี้เดินสายหาเสียงตามชุมชนแล้วก็ขึ้นรถแห่มา

กรุณพลย้ำในจุดยืนที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับ
ให้พักก้าวไกลให้คนหน้าใหม่
มาทำงานแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมือง
ส่วนนายรังสิมันโรมสสของพัก
บอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่านายกรุณพล

ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองได้
ขณะเดียวกันมีผู้สมัครจากพรรคกล้านะครับ

วันนี้ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายเหมือนกัน

มีคุณกรจาติกาวนิษฐ์หัวหน้าพักนี่มาช่วยปราศัยหาเสียงด้วย

แต่คุณอัธวิทย์เนี่ยเคยเป็นสอสอในเขตในพื้นที่อยู่แล้ว

คุณอัธวิทย้ำว่าเป็นคนกลางในการพูดคุยกับประชาชน

ซอยย่อยถนนทางลัดตามริมคลองในเขตนี้อยู่แล้วนะครับ
เขตนี้ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมสองคลองด้วย
คือคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร
จะเข้ามาแก้ปัญหาระบบราชการที่ล้าหลังให้ด้วย
แก้ปัญหาที่ยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วย
นี่พักกล้ายืนยันในวันนี้นะครับ
คุณเจนนี่กุลรัฐกลิ่นดี
วันนี้ปราศัยที่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง
มีหัวหน้าพัก แล้วก็ผู้บริหารของพัก

มาแนะนำนโยบายแล้วก็ความตั้งใจจริงในการเข้ามาสร้างงานสร้างรายได้พัฒนาคนพัฒนาเมืองให้กับประชาชน อ่าเดี๋ยวก็ติดตามกันกันแล้วกันนะครับเลือกตั้ง ค่ะ